คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ
ที่เป็นเยาวชนมารวมตัวกันเล่นดนตรีมาปล่อยพลังกันกลายเป็นโอ้โห
เป็นที่ถูกใจของคนรุ่นใหม่มากเลยนะคะพี่อุ๋ย
ซึ่งแน่นอนว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยแม่จะใช้คำพูดว่ายังไงดี
มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของดนตรีเปิดหมวก
แล้วการที่เราได้เปิดจากโควิดขึ้นมาเนี่ยนะ ใช่
มันปลดปล่อยแล้วหลายคนไปไหนก็โอ้โหคือเป็นพื้นที่ปลดปล่อยที่เยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวจะได้เจอกันที่ไทยรัฐนิวโชว์ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไทยรัฐทีวีแล้ว ค่ะ ค่ะ
แต่ไปดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ดนตรีเปิดหมวกเป็นการแสดงกลางแจ้งตามพื้นที่จัดกิจกรรมสวนสาธารณะ
หรือจุดที่มีการรวมตัวกันจำนวนมาก
โดยการแสดงชนิดนี้จะมีผู้เล่นดนตรี
และร้องเพลงเพียงคนเดียวหรือรวมกันร้องบันเลงเป็นวงก็ได้
ส่วนวัตถุประสงค์หลักของวงดนตรีเปิดหมวก
คือการเล่นเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพหรือคนยุคก่อนรู้จักกันในชื่อของ
วันนี้พกร้องเพลงแลกเงิน
ขณะที่บางส่วนเล่นเพื่อหาเงินสนับสนุนโครงการ
หรืองานกุศลช่วยคนช่วยสัตว์ยากไร้
หรือสุดท้ายก็เล่นเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตให้กับตนเอง เพื่อให้ตัวเองมีภูมิมีทักษะติดตัวสำหรับใช้ในความบันเทิงให้กับผู้อื่น หากเป็นที่ถูกใจก็จะได้รับสนับสนุนทุนทรัพย์ตอบแทน
เป็นผลดีให้กับนักร้องนักดนตรี
นอกจากจะมีรายได้ยังมีพื้นที่ปล่อยของ
โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่จะทำให้พวกเขามีประสบการณ์
ลดความตื่นเต้นต้องอยู่ท่ามกลางสายตาผู้คน
ขณะที่บางส่วนก็หวังใช้เส้นทางนี้เข้าสู่วงการบันเทิง เป็นคนดัง
ในโลกออนไลน์ที่มีชื่อเสียงตามมา ของหนูด้วยนะคะ ชื่อเพลงมะเหมียวแมวขี้เหงาค่ะ พี่ๆคนไหนที่เป็นทาสแมวนะจ๊ะ
เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างนะคะ ไหนไหนไหน จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าแมวก็ดูมูทูแต่ดู
ยังไงก็ไม่เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะทำร้าย
เมื่อสอบถามกับผู้คล่ำวอร์ดในวงการบันเทิง

เสาะหานักแสดงหน้าใหม่มาปลุกปั้น
นนท์ทำให้ทราบว่าในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
แต่สถานที่เหล่านี้ยังคงถูกใช้เป็นพื้นที่ปล่อยของจากรุ่นสู่รุ่น
ถ้าพูดถึงยุคหนึ่งที่พี่บินแมนมองไปเดินสยาม
เพราะจะบอกให้เลยว่าสมัยก่อนมันไม่มีที่จะไป
ที่ที่จะไปที่คนมักไปนิยมไปมากที่สุดก็มาบุญคลอง

คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพวกมอสเต๋า

ส่วนสยามเนี่ยมันเป็นที่รวมวัยรุ่นอยู่แล้ว
ซึ่งวัยรุ่นสมัยนู้นกับวัยรุ่นสมัยนี้มันไม่แตกต่างกัน
มันแตกต่างกันคือวัยรุ่นสมัยนู้นมันยังไม่มี
ไม่มีแบบโซเชียลไม่มีอะไรหลายอย่าง
ซึ่งจะโทรหากันทีก็ต้องแพ็คลิงก์อะไรอย่างนี้
เราก็คิดว่ามันก็ดีสำหรับตอนนู้นแล้ว
แต่พอมายุคนี้มันดีสำหรับคนยุคนี้อีก
ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อออนไลน์กลายเป็นช่องทาง
ที่ทำให้วงดนตรีเปิดหมวกในยุคนี้
มีพื้นที่ปล่อยของและประชาสัมพันธ์ตัวเอง
เมื่อคลิปถูกแชร์ต่อก็ยิ่งทำให้พวกเขากลายเป็นที่รู้จัก
ในขณะนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
ส่วนหลังจากนี้จะมีกลุ่มน้องเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่
แจ้งเกิดจากวงดนตรีเปิดหมวกจนกลายเป็นกระแสโด่งดัง
ทำให้สยามแตกได้อีกหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป